เป็นบ้านไม่ร้างนะแต่ว่าไม่มีคนอยู่
เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยออกไปข้างนอกคุณผู้ชมฮะ

ทีนี้ลูกลูกสาวเนี่ยนะมีเพื่อนอยู่
โทรมาบอกเนี่ยเธอเพิ่งขับผ่านบ้าน

เออคุณแม่ที่เป็นเจ้าของบ้านรีบกลับไปเลย
ไปเจอผู้ชายสองคนนอนอยู่อะ เป็นใครน้องนี่

แม่นอนสบายเลยสองคนนี้ นอนบนโซฟานึกว่าเจ้าของบ้านเอง
คือยังไงคือเข้ามากินข้าวแล้วก็นอนชิวแบบนี้เหรอ?
เปิดเพลงฟังด้วยนะ เออ เปิดพัดลมด้วย
กินหรูอยู่สบายเลยสองคนนี้ครับเหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งคุณผู้ชม
เช้าเมื่อวานเลยนะแล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในโซเชียล
พี่อาพรเล่าให้ฟังคือเธอเนี่ยพาหลานไปทำธุระนอกบ้าน
แล้วเธอมีลูกสาวอีกคนอายุยี่สิบสองปีก็ออกไปทำสวน
เอาล่ะทีนี้ที่บ้านเธอก็เลยไม่มีคนอยู่
ปรากฏว่าหลังออกจากบ้านได้ไม่นานครับ
ลูกสาวโทรมาหาเขาเลยโทรมาหาแม่อาพรเลยนะบอกแม่แม่
เพื่อนหนูขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านผ่านหน้าบ้าน
เห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งของใครไม่รู้นะจอดอยู่หน้าบ้าน
พี่อาพรได้ยินดังนั้นรีบกลับมาบ้านเลยคุณผู้ชม
มาเจอกับสองคนนี้อยู่ในบ้านครับ
โอ้โหก่อนจะเจอสองคนนี้นะเขาเห็นมอเตอร์ไซค์สีดำจอดอยู่
คุ้นด้วยว่ามอเตอร์ไซค์ใครเดินเข้าไปประตูหน้าบ้าน
เห็นประตูแง้มอยู่อะแอบมองเข้าไปก็เห็นสองคนนี้
นอนนั่งเล่นอยู่สบายใจฟังเพลงสบายใจเฉิบ

พี่อาพรก็เลยเปิดประตูเข้าไปถามหน่อย
มายังไงเนี่ยเป็นใครเนี่ยมาทำอะไรที่นี่
แล้วก็ถ่ายวีดีโอไว้ด้วยถามไปถ่ายไป
ตอนแรกชายทั้งคู่อ้างว่าก็มาหาลูกสาวเจ้าของบ้าน
แต่พอพี่อาพรครับซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะ
วิดีโอไปวิดีโอคอลไปถามเรื่องนี้กับลูกสาว
ลูกสาวยืนยันแม่หนูไม่รู้จักนะสองคนนี้
ใครก็ไม่รู้ไม่เคยนัดให้ใครมาที่บ้านด้วย
นอกจากนี้พี่อาพรยังสังเกตเห็นว่า

ธีรพงศ์มีกัญชา มีมีดพับ

เธอก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเลยครับ

ทราบชื่อว่าคนหนึ่งชื่อธีรพงศ์อายุ ยี่สิบห้า
อีกคนเป็นเยาวชนชายอายุสิบสี่ปี
ไอ้ธีรพงศ์เนี่ยนะพูดจาวกไปวนมาคุณผู้ชมฮะ

เสพมาเต็มคาราเบลใช้ได้

เสพปุ๊บงัดประตูเข้ามาจากด้านหลังบ้านเลย
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะพี่อาพรเจ้าของบ้านเนี่ย
ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักสภ.เมืองกระบี่
แต่ยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับทั้งคู่นะ
เพราะเห็นว่ามีหนึ่งในนั้นอายุเพิ่งสิบสี่ปีเอง
แต่เธอก็ยอมรับเธอตกใจแล้วก็กลัวกับเหตุการณ์นี้ครับ